อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมโอ้โหเรื่องนี้นะคนติดตามกันยาวนาน
แล้วก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากน้องลิ้นจี่
บัณฑิตสาวที่เพิ่งจะเรียนจบมานะคะ
แล้วก็ไปทำงานวันแรกน้องได้ทำงาน
ไปทำงานวันแรกหนึ่งกรกฎาคมค่ะ
ข้ามถนนบนทางม้าลายที่แยกผังเมืองย่านพระรามเก้า
น้องถูกรถจักรยานยนต์พุ่งชน
ขาหักห้าท่อนแขนก็หัก

สุดท้ายปฏิหารก็ไม่เกิดนะคะ

เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแยกผังเมืองถนนพระรามเก้าค่ะ
รถจักรยานยนต์พุ่งชนนางสาววิลาวันพุ่มมาลาหรือน้องลิ้นจี่อายุ ยี่สิบสอง ปี
ขณะที่น้องกำลังเดินข้ามทางม้าลายไปทำงานวันแรกนะคะ

ยังไม่ถึง ค่ะ แต่น้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจว่านี่แหละวันแรกที่ฉันจะได้เริ่มงาน หลังจากที่เรียนจบยังไม่ได้ เริ่มทำงานอะไรเลยอะนะ เออ
น้องโดนชนบาดเจ็บสาหัสมีภาวะสมองตายขาหักห้าท่อนแล้วก็แขนหัก
ล่าสุดโรงพยาบาลรามาธิบดีก็แจ้งข่าวร้ายกับครอบครัวว่าน้องจากไปแล้วค่ะ
นายทรงพบสันเพชรคือเจ้าของโพสต์แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทของน้องลิ้นจี่ด้วยนะคะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าน้องเพิ่งจบปริญญาตรีคณะบัญชี
ฎาคมคือเลิกดีของน้องที่น้องจะไปทำงานวันแรก

เขาเจ็บใจมากที่คนที่ขี่รถชนน้องลิ้นจี่ไม่มาดูอาการเลย
แถมยังพูดทำนองว่าน้องลิ้นจี่เป็นฝ่ายผิดซะด้วยซ้ำ

ถ้ามีภาพจากกล้องอะไรมาถึงจะยอมรับผิดชอบ
นี่คือชมหน้าของคนขี่มอเตอร์ไซค์ชนน้องลิ้นจีนะคะ
ทีนี้พ่อแม่ของน้องล่ะ
นายลำจวนกับนางเบนจาพ่อแม่น้องลินจีบอกว่า
ตอนแรกเนี่ยพอรู้ว่าลูกสาวถูกรถจักรยานยนต์ชน
ตอนแรกนึกว่าไม่เป็นอะไรมากคือน้องอยู่กรุงเทพ
พ่อแม่อยู่ต่างจังหวัดพ่อแม่ก็รีบขึ้นมากรุงเทพเลย
แต่พอมาเห็นสภาพลูกอะค่ะพ่อแม่ช็อกเลยค่ะ
ลูกมีภาวะสมองตายแล้วสุดท้ายลูกก็จากไป
พ่อแม่บอกทำใจไม่ได้ลูกเพิ่งเรียนจบเอง
แถมที่มันน่าเจ็บใจก็เหมือนกันเลยค่ะ
คนก่อเหตุไม่เคยมาดูอาการของน้องลิ้นจี่เลย

ถึงจะติดต่อมายอมรับผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ตอนนี้น้องยังข้ามไม่พ้น ไฟเขียวซะก่อนอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ออกตัวมา คงประมาณนั้นนะผมสันนิษฐาน ก็อีกแค่สองสามก้าวก็จะข้าม
พ้นขึ้นเกาะกลางแล้ว ถ้าบิ๊กไบท์ไม่มีความประมาท
ถ้าขับรถแบบมีสำนึกสักนิดนึง ก็คงจะไม่ชนน้อง
คนที่อยู่ในที่เกิดเหตุที่เขาพูดเขาบอกว่าแต่เราก็ไม่ได้เห็น
เขาบอกว่าก็ไม่มาไม่ได้สนใจเพราะว่าลุกได้ก็ไปดูรถเขา
ไม่ได้มาดูลูกเราเลย ว่าจะหนักขนาดไหน
แล้วมาตอนหลังเขาบอกว่าไม่คิดว่าจะหนักขนาดนี้
จะไม่หนักขนาดนี้ได้ยังไงชนกระเด็นไปแข้งขาหักสักขนาดนั้น
พอน้องจบมาก็หวังว่าจะได้เป็นเสาหลักให้ครอบครัวมั่ง
น้องก็มาเป็นแบบนี้อีกเขาก็ไม่เคยขึ้นไปเยี่ยมไม่เคยขึ้นไปดู
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาผิดจริง ก็ให้ไปหากล้องมา
และเขาจะรับผิดชอบทุกอย่างตอนที่แรกเลย
แต่มานะวันนี้เขาบอกว่าเขายอมรับผิด
เขายอมทุกอย่าง แต่ก็ยังไม่ได้ มีการเยียวยาอะไรมานะ
คือตั้งแต่ที่น้องลิ้นจีโดนชนจนเข้าโรงพยาบาล

จีทำไมถึงข้ามตอนที่ไฟเขียวล่ะแต่จริงแล้วตอนที่น้องลิ้นจี่ข้ามเนี่ยมันเป็นไฟเขียวของคนเดินคนเดิน
ข้ามถนน แต่แยกผังเมืองมันใหญ่ ใช่
ถ้าใครเคยไปมันกว้างค่ะถนนเลนมันกว้างมากกว่าจะข้ามไปถึงอีกฝั่งนึงอะ
พ่อแม่เขาก็บอกว่าอีกสองสามเก้าน้องก็ขึ้นฝั่งแล้ว
ประเด็นก็คือว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ไฟเขียวหรือไฟแดงก็ตามพูดถึงรถยนต์นะคะ
ถ้าคุณเจอทางม้าลายคุณต้องหยุดก่อน
ต่อให้มีไฟหรือไม่มีไฟก็ตามนี่คือกฎหมาย
ตอนสอบใบขับขี่มันก็มีอยู่แล้ว

คือต่อให้เป็นไฟเขียวคุณก็ไม่มีสิทธิ์พุ่งออกไป
ซึ่งเราก็อยากจะฟังความสองข้างนะ
ทีมข่าวก็ติดต่อไปที่คนก่อเหตุคนขี่รถจักรยานยนต์
นายชีวานนท์ปรีชากิจโกศลวัยยี่สิบปี
ติดต่อได้นะคะแต่เขาบอกว่าไม่สะดวกให้ข้อมูล
ไปถามพนักงานสอบสวนสนมักกษันก็บอกว่า
เดี๋ยววันนี้ล่ะค่ะจะเรียกตัวนายชีวานนท์มารับทราบข้อหา
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ส่วนข้อหาอื่นยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ

ทางครอบครัวนำกลับไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
ที่วัดกาศัยในจังหวัดอ่างทองบ้านเกิดแล้ว

ผมขอโทษผมขอโทษ
คือข่าวตอนแรกออกไปบอกว่าเป็นบิ๊กไบท์จริงแล้วเนี่ยไม่ใช่บิ๊กไบท์

เห็นบอกว่านายชีวานนท์เดี๋ยวจะบวชให้กับน้องลิ้นจีด้วยนะคะ
ส่วนที่มันเป็นเรื่องสะเทือนใจเนี่ยหน้าศพน้องอะค่ะ
ใช้รูปที่น้องถ่ายเตรียมที่จะรับปริญญา
ก่อนที่จะมาประสบอุบัติเหตุเพียงสามวันเท่านั้นวางหน้าศพ

แล้วก็งานเพิ่งจะเริ่มวันแรกเหมือนกัน
ก็มาจบชีวิตซะก่อนก็เสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับ